ถ้าพูดถึงเรื่องของผู้คนทั่วโลกที่สนใจติดตามเนี่ย
เรื่องของนักดำน้ำที่มาช่วยภารกิจที่ถ้ำหลวงก็มาจากทั่วโลก

เป็นนักดำน้ำแบบสหประชาชาติ

คือด้านการดำน้ำในถ้ำอะไรพวกนี้เข้ามานี่หมดเลยนะครับ
แต่ว่าจุดเริ่มต้นที่นักประดาน้ำหรือว่านักดำน้ำที่เชี่ยวชาญ
ด้านการดำน้ำค้นหากู้ภัยในถ้ำมาที่เมืองไทยมาช่วยภารกิจที่ถ้ำหลวงเนี่ย
มันก็เริ่มมาจากเวิร์นอันสวด
เป็นนักสำรวจถ้ำชาวอังกฤษที่อยู่ที่เมืองไทย
เขาเคยเข้าไปสำรวจถ้ำหลวงที่เชียงรายมาแล้ว
พอรู้ว่ามีคนติดอยู่ในถ้ำเขาก็มาช่วยงานตั้งแต่แรกเลย
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยต้องเอานักดำน้ำมือดีจากทั่วโลกมาช่วย
โดยการบอกกล่าวของเขามันมาจากกระดาษโน้ตแผ่นเล็กแผ่นเดียวเท่านั้น

เวิร์นอันสเวิร์ดมีภรรยาเป็นคนไทย อาศัยอยู่ในจังหวัดเชียงรายมานาน เจ็ด ปี
หลังทราบข่าวว่าเด็กๆหายเข้าไปในถ้ำหลวง เขาก็รีบเสนอตัวเข้ามาช่วยเหลือ
เพราะเคยเข้าออกถ้ำหลวงมาแล้วหลายครั้ง
แต่เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ที่กดดัน สภาพน้ำภายในถ้ำที่เพิ่มมากขึ้น กับเวลาที่มีจำกัด
เขาจึงเสนอให้ทางการไทยติดต่อไปยังสถานทูตสหราชอาณาจักร
จนมือดีด้านการดำน้ำในถ้ำระดับโลก สาม คน ตกลงที่จะเดินทางมาประเทศไทยทันที
และเมื่อเขาค้นหาพบก็เดินทางกลับไปยังบ้านเกิดตามนัดหมอ
แต่ก็ยังเดินทางกลับมาช่วย พร้อมพาสมาชิกดำน้ำถ้ำมือดีคนอื่นๆ กลับมาช่วยในภารกิจนี้ด้วย
เกี่ยวกับนักดำน้ำสองคนที่พยายามทำสถิติโลกการดำน้ำในถ้ำในตอนนั้น
และทำให้เขาตัดสินใจได้ว่าการดำน้ำในถ้ำคือสิ่งที่เขาอยากจะทำ
เขารักการดำน้ำในถ้ำมาก
ถึงขนาดที่ในวันแต่งงานเขาก็ยังตัดสินใจไปดำน้ำในถ้ำเพื่อคลายเครียด
เจ้าของสถิติโลกการดำน้ำในถ้ำที่ยาวที่สุดกว่า เก้า กิโลเมตรในสเปน เมื่อปี
และแม้ว่าพวกเขาจะไม่ชอบการเป็นจุดสนใจ
และการดำน้ำในถ้ำเป็นเพียงแค่กิจกรรมยามว่างและงานอาสาสมัครเท่านั้น
แต่พวกเขาก็สร้างวีรกรรมที่กล้าหาญช่วยชีวิตคนมาแล้วหลายคน
และในครั้งนี้พวกเขาก็เป็นผู้พบเด็กและโค้ช
หลังจากสุดระยะเชือกนำทางทำให้พวกเขาต้องขึ้นสู่ผิวน้ำ
และได้พบกับสายตาทั้ง สิบสาม คู่ที่มองลงมา
แม้จะพบจุดที่ทั้งสิบสามชีวิตติดอยู่
แต่งานกู้ภัยที่รอข้างหน้าก็เกินกำลังกว่าที่พวกเขาจะทำได้เพียงลำพัง
ระดมนักดำน้ำถ้ำมืออาชีพจากอีกหลายชาติจึงเกิดขึ้นตามมา
เพื่อจะนำเด็กดำน้ำออกมาทางเดิม
คือคนแรกที่สแตนตันและวอลันเทนร้องขอให้เจ้าหน้าที่ไทยเชิญตัวมา
เขาเป็นคนที่ประเมินสุขภาพของทีมหมูป่าทั้งสิบสามคน
และตัดสินใจเปลี่ยนแผนในถ้ำเป็นการนำเด็กที่อ่อนแอและมีปัญหาสุขภาพมากที่สุดออกมาก่อนเด็กที่แข็งแรงที่สุด
และนำมาสู่ปฏิบัติการนำสมาชิกหมูป่าออกจากถ้ำชุดแรกในวันที่ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมา
แต่ล่าสุดกลับมีข่าวเศร้า เมื่อดรแฮร์ริสได้ทราบข่าวว่า พ่อของเขาเสียชีวิตลง ในระหว่างที่เขากำลังปฏิบัติการช่วยชีวิตเด็กๆที่ถ้ำหลวง
อกจากนี้ยังมีนักประดาน้ำต่างชาติที่อาสาเข้าร่วมภารกิจครั้งนี้อีกหลายคน
อย่างคริสโตเฟอร์ จีเวล เจสัน มัลลิสัน ไมเคิล เคลตัน แกรี่ มิเชล คอนเนอร์ โร จอช แบรชลีย์ มาร์ติน เอลลิส
ซึ่งเป็นนักประดาน้ำชาวอังกฤษจากสมาคมกู้ภัยถ้ำของอังกฤษ
นอกจากนี้ยังมีมิโกพาสิ นักดำน้ำอาสาสมัครชาวฟินแลนด์ จิมวานี่ นักดำน้ำชาวเบลเยียม อีริกบราวน์ชาวแคนาดา ครูฝึกดำน้ำจากแวนคูเวอร์
ทีมแอคตันนักดำน้ำชาวอังกฤษที่อาศัยอยู่ในไทยนานกว่า สิบสอง ปี
เบนเรมแนนชาวเบลเยี่ยม
คลอส รัสมุสเซนชาวเดนมาร์ก
มิโกพาซี่ชาวฟินแลนด์
อีวานคาราดิส ซึ่งหลายคนเป็นชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในไทย
และขออาสามาช่วยเหลือจนนำไปสู่ความสำเร็จของปฏิบัติการครั้งนี้
นอกจากนี้ยังมีชาวต่างชาติอีกมากมายที่ไม่ได้เอ่ยนาม
ที่มาร่วมปฏิบัติหน้าที่ครั้งนี้ด้วยใจ
และทำให้ปฏิบัติการกู้ภัยครั้งนี้
เป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของโลกที่น่าจดจำอีกเหตุการณ์หนึ่ง
ไทยรัฐทีวี รายงาน แต่ทุกคนเข้ามาด้วยใจจริงๆนะ
จริงดูรายงานพิเศษนี้แล้วซึ้งใจคุณภาคภูมิที่เขามาช่วยเรา
คือเขาไม่เคยอ้างอิงผลงานไม่เคยบอกว่าเขาชื่ออะไร
มาจากชาติไหนชมรมอะไรยังไง
มาถึงทำงานเสร็จเสร็จแล้วเขาก็กลับ